ท่านผู้ชมครับเริ่มต้นด้วยประเด็นร้อนทางการเมืองในช่วงเวลานี้ก่อนกันแล้วกันนะฮะ

หุ้นไอทีวีของคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกล
ซึ่งตอนนี้เนี่ยถูกยื่นเรื่องไปให้กรกตตรวจสอบ
กรกตก็ตีตกคำร้องไปแต่ว่ารับตรวจสอบต่อว่าเอ๊ะรู้อยู่แล้วเนี่ย
แต่ยังมาสมัครเลือกตั้งสอสอหรือไม่

ก่อนหน้านี้คุณพิธาเคยบอกว่ามันมีขบวนการในการพยายามฟื้นคืนชีพไอทีวี
เพื่อมาสกัดกั้นคุณพิธาในการเป็นนายกหรือว่าพักก้าวไกลนะครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้คุณแยมถัปนีเอียดศรีชัยผู้สื่อข่าวสามมิตินะฮะ
ทางช่องสามของพี่กิตินะฮะรายการข่าวสามมิติ
บอกว่ามีคนเขาส่งคลิปการประชุม ในวันที่ทางคนร้องเนี่ย
เอาเอกสารหลักฐาน การประชุมนะฮะซึ่งเป็นการประชุมของทางไอทีวีนะครับ
ไปยื่นให้กับกรกตเพื่อจะระบุว่า
ไอทีวียังเป็นสื่ออยู่นี่เห็นไหมฮะการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพัน
เมื่อ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเอกสารหลักฐานที่เป็นเอกสาร หนังสือกระดาษ
ที่ยื่นไปให้กับกตเนี่ยมีคนถามทางประธานในที่ประชุมว่า
ไอทีวียังเป็นสื่อหรือเปล่า ซึ่งในคำตอบเนี่ยบอกว่า ค่ะ
ปัจจุบันยังดำเนินการเป็นสื่ออยู่ แต่ขวามือนี่เป็นคลิปนะฮะ ค่ะ
ที่ทางคุณแยมถัปนีบอกว่าไปตรวจสอบแล้วก็พบเจอมา
มันไม่เหมือนกับเอกสารหลักฐานที่มีการไปแสดงกับทางกกตเลย
ในวันดังกล่าวเนี่ยมีการตั้งคำถามจากหนึ่งในผู้ถือหุ้น
ชื่อพานุวัฒน์ขวัญยืนถามว่าบริษัทไอทีวีมีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวี
หรือไม่อ่านี่นะฮะเขาใช้คำว่าไหมครับนี่นะครับ
คุณคิมสิริทวีชัยประธานคณะกรรมการบริษัทไอทีวี

รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนนะครับ
แต่ถ้าไปดูเอกสารราย งานการ ประชุมสามัญผู้ ถือหุ้นไอ ทีวี ที่บันทึกรายงานการประชุมนะฮะไม่ ทราบว่าคุณวุฒิมีข้อซักถามอื่น ๆ อีกหรือเปล่าครับ
ในวันเดียวกันนะครับกับที่เป็นคลิปเนี่ยนะครับ
มีการระบุคำถามของพานุวัฒน์ขวัญยืนผู้ถือหุ้นนะฮะที่เข้าประชุมนะครับ
แล้วก็ตั้งคำถามเหมือนกับที่ท่านฟังเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ
แต่คำตอบในบันทึกรายงานการประชุมเนี่ย
กับระบุว่าปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท
และไม่มีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติ

ตรงนี้แหละฮะมันมีการลงลายเซ็นของ นายคิมสิริทวีชัยประธานในที่ประชุมและนายจิตชายมุสิกบุตรกรรมการผู้สอบทานและแก้ไขด้วยนะครับ นี่แผ่นนี้นะฮะที่ทางคุณเรืองไกรเอาไปยื่นร้องกับกกตเอาไว้ นะครับ ซึ่งมันไม่
แล้วเนี่ย มันกันแน่แล้วก็เป็นเสียงเรียกร้องตามมาให้ตรวจสอบ

การประชุมเนี่ยพบว่าประธานในที่ประชุมก็คือคุณคิม
มีการตอบคำถามของ นายวิรัติคล่องประกิจนะครับ
หนึ่งในผู้ถือหุ้นนะครับที่ถามว่าหากคดีความต่างจบสิ้นเรียบร้อย
บริษัทจะมีปันผลไหม จะมีแผนการดำเนินงานธุรกิจต่อไป
จะเข้าตลาดหลักทรัพย์อีกหรือเปล่าซึ่งประธานในที่ประชุมตอบว่า
ผลของคดีเป็นจุดสำคัญที่สุดของบริษัทถ้าผลคดียังไม่ได้ออกมา
มันก็เป็นไปได้ยากมาก ที่เราจะดำเนินการใดๆกับไอทีวีณขณะนี้
ขอเรียนอย่างนี้นะครับ ก็ ผมว่าผลของคดีเป็น เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็น จุดสำคัญที่สุดนะครับของบริษัทนะครับ
ถ้าผลคดียังไม่ได้ออกมาเนี่ย มันเป็นไปได้ยากมาก
ที่เราจะดำเนินการใดๆกับ ไอ ที วี ณ ขณะนี้นะครับ
ถ้าผลคดีสิ้นสุดลงแล้วเนี่ย ทางบริษัทก็จะพิจารณา
ทางเลือกที่เหมาะสม ให้กับทางผู้ถือหุ้นต่อไปนะครับ
ตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา ในวันนี้ เลยนะครับขอเรียนอย่างนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ซึ่งถ้าไปดูข้อมูลในเว็บไซต์
อยู่ในหมวด ธุรกิจก็คือประกอบธุรกิจ
รับจ้างโฆษณาประชาสัมพันธ์ทุกชนิดทุกประเภท
ให้บริการทั่วไปตามวัตถุประสงค์และข้อบังคับของบริษัท
แล้วล่าสุดบริษัทไอทีวีก็ได้ส่งงบการเงินในปี หกห้า
มีทรัพย์สินรวม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก ล้านบาทหนี้สิน สองพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท
แล้วก็มีเรื่องของการขาดทุนสะสมติดลบ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก ล้านบาท
งบกำไรขาดทุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยรายได้รวม ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
กำไรสุทธิเก้าล้านบาทนะฮะแต่สิ่งที่เขามีคำถามก็คือว่า
ตกลงแล้วเนี่ย แน่นอนว่าไอทีวียังเป็นสื่อหรือเปล่า
นอกจากคำถามที่ว่าคุณพิธาถือครองหรือไม่ถือครองอย่างไรนะครับ
พอมีคำถามว่าเอ๊ะตกลงคลิปที่บันทึกการประชุมเอาไว้
ที่คุณแยมถัปนีเอามาเปิดเผย กับเอกสารรายงานการประชุมที่จดบันทึกเอาไว้
ที่ทางคุณเรืองไกรเอาไปยื่นกรกตเนี่ย ตกลงให้เชื่อตรงไหน
คือพอมันไม่ตรงกันอย่างนี้ค่ะนักวิชาการหลายท่านเขามองว่า
เมื่อบันทึกการประชุมมันเป็นตัวหนังสือเป็นลายลักษณอักษร
แต่ว่าคลิปที่พี่แยมถาปนีนำมาเปิดเผยมันเป็นบรรยากาศการประชุม
ที่มีทั้งภาพมีทั้งเสียงเมื่อมันไม่ตรงกันแบบนี้
เอกสารที่มันเป็นลายลักษณอักษรมันทำให้ความน่าเชื่อถือมันน้อยลงไปมาก
แต่ทีนี้มันมีคำถามเพิ่มด้วยนะคะพี่อุ๋ยมันมีกระแสในโลกออนไลน์ในลักษณะที่ว่า
คลิปที่พี่แยมถาปนีมานำเสนอเนี่ยมันมีการตัดต่อหรือเปล่าบางช่วงบางตอน
คือล่าสุดเมื่อตอนเย็นนะคะพี่แยมถาปนีให้สัมภาษณ์กับทางช่องสามนั่นแหละ
แยมบอกว่างงมากเหมือนกันนะทำไมคนถึงไปตั้งข้อสังเกตว่าคลิปตัดต่อหรือเปล่า
ทำไมไม่พยายามหาคำตอบว่าทำไมการประชุมผู้ถือหุ้นที่เป็นคลิปกับที่เป็นเอกสารมันไม่ตรงกัน
อันนี้มันเป็นประเด็นสำคัญมากกว่าไม่ใช่เหรอ?
คือในข่าวสามมิติเมื่อคืนนี้เนี่ยในช่วงถามตอบที่ประธานที่ประชุมอ่านคำถามของของพานุวัฒน์ใช่ไหมค่ะ

ปึ้งเด้งหน่อยหนึ่ง
พอคนสงสัยว่าตัดต่อหรือเปล่า
คุณแยมก็เลยเอาคลิปเต็มเนี่ยมาให้ดูซึ่งความยาวสามนาทีในสองคำถามเนี่ย
คือในช่วงนั้นมันเว้นวักสักประมาณสามวิ
แต่ในเชิงทีวีก็ด้วยข้อจำกัดเรื่องเวลาก็เลยมีการไปตัดไม่ให้มันมีการเดทแอร์ตรงสามวิมันก็เลยเหมือนเหมือนเด้ง
แต่ว่าเขาก็ได้ดูฉบับจริงกันแล้ว
คนก็ตั้งข้อสังเกตกันพี่แยมเลยออกมาให้สัมภาษณ์อีกทีช่วงเย็นวันนี้ค่ะ
ทีนี้คำถามที่ว่าตกลงแล้วเนี่ยบันทึกการประชุมกับ การประชุมที่เขาเป็นประชุมออนไลน์
แล้วมีคนบันทึกเอาไว้ด้วยเนี่ยนะฮะไม่ตรงกันเนี่ยตกลงมันยังไงกันนะครับ
ล่าสุดนะฮะทุกผู้ชมครับหลังจากที่ปมเรื่องหุ้นไอทีวีวันนี้เนี่ย
โอ้โหติดแฮชแท็ก ในทุกโซเชียลนะครับโดยเฉพาะทวิตเตอร์เนี่ยนะฮะ
ของบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนก็เลยออกหนังสือตรงนี้นะครับ
เป็นหนังสือเรื่องแจ้งกรณีที่เป็นข่าวของบมจไอทีวีซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัท
แล้วก็มีหนังสือไปถึงกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย นะฮะ
โดยเนื้อหาใจความเนี่ยได้พูดถึงกรณีที่เกิดขึ้นนะฮะ
โดยบอกว่าทางอินชัดนะครับซึ่งถือหุ้นไอทีวีในสัดส่วนร้อยละห้าสิบสอง
พอปรากฏเป็นข่าวตรงนี้ขึ้นมาทางบริษัทได้รับทราบข้อมูล
และได้ให้ทางคณะกรรมการและฝ่ายจัดการของไอทีวี
ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงในประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้น
และหากมีประเด็นใดที่จะต้องดำเนินการให้สอดคล้องกับข้อเท็จจริง
ทางไอทีวีจะดำเนินการให้เร็วที่สุด
เพื่อให้มีความโปร่งใสเป็นไปตามหลักธรรมอภิบาลและกฎหมายต่างที่เกี่ยวข้อง
โดยคนที่ลงรายมือชื่อนะฮะ ดูขอขอดูแผ่นอินทัชเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะครับ
คนที่ลงรายมือชื่อในการ ให้ตรวจสอบเรื่องไอทีวีตรงนี้คือ
คุณคิมสุริทวีชัย เป็นกรรมการผู้อำนวยการบริษัทอินทัช
โฮดิ้งจำกัดมหาชน ให้ไปตรวจสอบว่า
บันทึกการประชุมวันนั้นกับคลิปวีดีโอที่มีคนอัดไว้เนี่ย
ทำไมไม่ตรงกัน เหมือนให้ไปตรวจสอบตัวเองค่ะ
ซึ่งต้องดูอีกแผ่นหนึ่ง อีกแผ่นหนึ่งอะขอดูอีกแผ่นหนึ่งหน่อย ใช่ค่ะ
แผ่นที่เป็นไอทีวีอะ อ่าเห็นไหมฮะ

ซึ่งประธานในที่ประชุมก็คือคุณคิมสิริทวีชัยนั่นแหละ
ใช่ค่ะทีนี้มันเป็นประเด็นที่สำคัญมากจริงนะคะ
เมื่อมันแตกต่างกันแบบนี้ถ้าสมมุติว่า
บันทึกรายงานการประชุมที่เป็นลายลักษณ์อักษร

มันจะถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายในลักษณะของการปลอมแปลงเอกสาร
แล้วก็ผลพวงทางกฎหมายมันจะยาวเลยนะคะ

เดี๋ยวรอคำชี้แจงอย่างละเอียดเพิ่มเติมดีกว่า
แต่ว่าล่าสุดเลขาธิการพักก้าวไกล

ตั้งข้อสังเกตเอาไว้สองเรื่องหลักนะคะ
เรื่องแรกก็คือวางแผนเอาไว้หรือเปล่า
มีการวางแผนเรื่องนี้เอาไว้หรือเปล่า
และสองก็คืออินทัชรับรู้แผนการนี้ไหม
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนค่ะเลขาธิการพักก้าวไกล
ตั้งคำถามเอาไว้ว่ามีการวางแผนให้ถามคำถามหรือเปล่า

คำถามมันเหมือนแบบโอ้โหเฉพาะเจาะจงมากเลย
คำถามที่คุณชัยธวัฒน์ถามคำถามที่สองที่น่าสงสัยก็คือ
สงสัยว่าอินทัชรับรู้หรือเปล่าเกี่ยวข้องหรือเปล่า
กับการแก้ไขรายงานการประชุมที่มันไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
คือคุณชัยธวัฒน์บอกว่าถ้าย้อนลำดับเวลา
ที่ในนิกมีการโพสต์ข้อมูล
โพสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ
ให้ผู้จัดการคลินิกเป็นคนใกล้ชิดกับคุณนิก

แล้วหลังจากนั้นคุณเรืองไกร
เนี่ยมันเป็นลำดับเหตุการณ์ไล่เรียงไปแบบนี้เป็นขั้นเป็นตอน
เลขาธิการพักก้าวไกลก็เลยมองว่า
วางแผนทำเป็นกระบวนการหรือเปล่า
ตั้งเป็นคำถามเอาไว้นะคะว่านี่เป็น ขบวนการ หรือเปล่ายังไม่ชอบ
แล้วก็เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงบันทึกรายงานการประชุมไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ขอยืนยันว่าจะพยายามอย่างเต็มที่
เพื่อปกป้องเสียงประชาชน
หลังมีความพยายามจากคนบางกลุ่ม
ใช้ประเด็นหุ้นไอทีวีส่งสารเพื่อให้คุณพิธายุติการปฏิบัติหน้าที่
ก่อนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะ
การดำเนินการเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อความในบันทึก
รายงานการประชุมดังกล่าวให้แตกต่าง
จากการตอบข้อสักถามตามคลิปการประชุม
จึงไม่น่าจะใช่ความผิดพลาดโดยบังเอิญ
นี่เป็นการจงใจแก้ไข
ให้สอดรับกับบรรดาเอกสารต่างๆ
ที่ได้ตกแต่งจัดทำขึ้นในภายหลัง

พรรคก้าวไกลขอยืนยันว่า
ขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่า
เราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้อง
รักษาเสียงของประชาชนผู้มีอำนาจสูงสุด
ของประเทศในระบอบประชาธิปไตยไว้ให้ได้
แม้จะมีความพยายามจากบุคคลบางกลุ่ม
เพื่อส่งให้สารรัฐธรรมนูญสั่งให้
หัวหน้าพักเก้าไกรหยุดปฏิบัติหน้าที่
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ให้ได้ก่อนที่จะมีการประชุมรัฐสภา
เพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่
ตอนเวลาประมาณสิบนาฬิกา
แล้วก็ให้ทางคุณชัยธวัฒน์ลงมาแถลงนะคะ แต่ว่าคุณพิธาเองเหมือนกับว่าโบกมือทักทายนักข่าวนั่นแหละตอนที่นั่งรถเข้ามาแต่ว่าตอนกลับออกไปเนี่ยตอนเข้ามาโบกมือทักทายแต่ตอนกลับออกไปออกทางประตูด้านหลังอาคารของพรรคอะค่ะนักข่าวบอกว่าเหมือนกับ
อะไรเพิ่มเติมก็เลยไม่ได้มีการพูดคุยกันในวันนี้